ครับครับครับอันไหนตอบได้ตอบ

อันที่เป็นชื่อผมนาทีเอกวิจิตรนะครับอันที่ไม่ใช่เพจอันนั้นผมก็แสดงความคิดเห็นทั้งการเมืองศาสนาทุกเรื่องนะครับ
ก็แสดงความคิดเห็นมานานแล้วแต่บังเอิญอันนี้อยู่ดีคนไปแชร์กันเยอะ
เพราะว่ามันอาจจะแบบเป็นข่าวอยู่พอดีเรื่องธรรมกายตอนนี้นะครับ
แล้วก็ ซึ่งผมพูดเรื่องที่ผมไปออกรายการผมก็ได้บอกไปหมดแล้วล่ะว่าผมแชร์เรื่องนี้มานานแล้ว
อย่างล่าสุดพี่ก็ได้มีการดีเบตกับคุณไอ ความคิดเห็นยังเหมือนเดิมที่คิดว่าเขาบิดเบือนศาสนาอยู่ไหม ครับ
เขานี่คือธรรมชโยนะครับครับผมก็ผมคิดแบบนั้นนะครับในในมุมมองของผม
เท่าที่ผมดูจากที่เขาเทศนาสั่งสอนอะไรอย่างนี้ครับก็สำหรับผมมองอย่างนั้น
แต่ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าพยายามอย่าบิดเบือนเจตนาของผมนะครับ
ผมยังมองว่าผมได้บอกไปในพื้นที่ของผมแล้วในเฟซบุ๊ค
ขอย้ำที่ที่นี้อีกทีกันแล้วกันนะครับว่าใครจะนับถือศาสนาอะไรเชื่ออะไรเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
แล้วก็ไม่ได้ก้าวล่วงการเชื่อของแต่ละคนนะครับ
แล้วผมก็มองว่าคนที่เป็นธรรมกายที่ไปนั่งอยู่ในวัดเนี่ยหลายคนเกือบทั้งนั้นนะครับ
คนที่ไปเข้าวัดธรรมกายก็เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธแล้วก็รักศาสนาพุทธเหมือนกัน
อย่างคุณไอเนี่ยผมแค่เสียดายว่ามีศรัทธาสูงมาก
แต่ว่าไปศรัทธากับพระที่ศีลสำหรับผมเหมือนไม่ใช่พระแล้วอะครับ
ถ้ากับความคนที่มีความศรัทธาแบบนี้ศรัทธากับพระธรรมคำสอนที่ถูกต้องเนี่ย
โหจะเป็นอุบาสกที่ดีมากของศาสนาพุทธ
คือเจตนาผมว่าดีกันทั้งนั้นแหละครับทุกคนก็อยากเป็นพุทธที่ดีทุกคน
ไม่มีใครเข้าวัดแล้วแบบอยากเป็นคนบาปอยากอะไรอย่างนี้
ทุกคนอยากเป็นคนดีแน่นอนครับแต่ว่านี่แหละครับคนที่เป็นต้นทางนำเนี่ย
สำหรับผมผมรู้สึกว่าเขาสอนบิดเบือน
คนเห็นด้วยผมไม่ได้อยากพูดนะครับว่าคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเยอะน้อยกว่า
เดี๋ยวก็จะบอกว่าเป็นไงล่ะของเราเยอะกว่าของเราน้อยกว่าอย่ามาวัดตรงนี้เลยอย่ามาเอาชนะกันว่าใครชนะใครแพ้
อย่างของผมเนี่ยกับคุณไอที่ออกมาคุยกันเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นการเปิดประเด็นนะครับ
เป็นคนที่เห็นว่าเรื่องธรรมกายก็เป็นข่าวประจำวันก็ดูกดทีวีดูผ่านไปเริ่มสนใจว่าทำไมมันถึงมีประเด็นลากกันจนมาถึงทุกวันนี้
ผมรู้สึกว่าเป็นการเปิดประเด็นให้คนสนใจศาสนาพุทธที่เป็นศาสนาประจำชาติเราหรือ ถ้าไม่เรียกประจำชาติก็เรียกว่าของคนส่วนใหญ่ในประเทศในบัตรประชาชนเนี่ย ก็ทุกคนจะได้เริ่มสนใจกันมาก
แต่ว่าอย่ามายัดเยียดกันว่าเฮ้ยคุณไปดูถูกเหรอว่าคนคิดต่างกับคุณโง่ไม่มีนะครับผมย้ำอยู่เสมอว่า
ศรัทธาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
บางคนเลี้ยงลูกเทพบางคนเลี้ยงกุมาร

มันไม่ได้เป็นเรื่องที่บอกว่าใครโง่ใครฉลาดนะครับ

นะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันมันค่อนข้างรุน
หลายคนจะกลัวเรื่องความปลอดภัยยังมีความกลัวหรืออะไรบ้างไหมคะ

ก็เป็นห่วงทุกคนรักตัวกลัวตายทั้งนั้นแหละครับ
แต่ผมรู้สึกว่าผมออกมาพูดด้วยเหตุด้วยผลนะครับ
แล้วถ้าเป็นคนดีเป็นสาวกธรรมกายจริงเนี่ย
เป็นคนเข้าวัดเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
เพราะว่าผมไม่ได้ไปโกหกหลอกลวงใช้ข้อมูลบิดเบือน
เพื่อออกมาโจมตีคนที่เขานับถือ
ผมออกมาพูดด้วยเหตุด้วยผลออกทีวีคุยกัน
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสาวกธรรมกายจริงเนี่ย

เขาไม่ได้ทำนิสัยแบบนั้นแน่นอนผมมั่นใจ
ถ้าจะมีคนที่ทำนิสัยแบบนั้นก็คือคนที่มาหาประโยชน์จากทางอื่น
เช่นเรื่องการเมืองเห็นต่างกันแล้วพยายามมาโยงเรื่องนี้
มาใช้ความรุนแรงข่มขู่อันนี้ผมว่าจะเป็นประเด็นนั้นมากกว่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องคนเข้าวัดเนี่ยผมไม่เชื่อว่าคนเข้าวัดธรรมกาย

ผมว่าทุกเรื่องนะครับมันก็ตั้งแต่เรื่องการเมืองแล้วนะครับ
ก็มีดาราออกมาเยอะแยะมากมายนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ
ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่ทุกคนก็ผมก็ยังเห็นทุกคน
ทุกวันนี้ก็ทำมาหากินกันอยู่นะครับซึ่งมันจะมีผลกระทบหรือเปล่า
มันต้องมีแน่นอนอยู่แล้วครับว่าคนจ้างงานบางคนเขาคิดไม่เหมือนเรา
เขาอาจจะหมั่นไส้ว่าแบบเฮ้ยมันแยกไม่ได้ไงเรื่องงานเรื่องส่วนตัวว่าเขาไม่จ้าง
บางคนเห็นด้วยเขาจ้างอยู่แล้วบางคนไม่สนใจมึงจะคิดไงไม่สน
ฉันจ้างคุณมาร้องเพลงจ้างคุณแสดงก็เป็นหน้าที่การงานอีกแบบนึง
คนเขาไม่สนก็มีครับอันนี้ผมตอบไม่ได้
ผมเป็นคนโดนรับจ้างผมไม่ใช่คนจ้างผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง
บอกนะครับว่าในโลกนี้เกิดมาโลกธรรมแปดนะครับตินินทาคู่กับสรรเสริญนะครับ
โดนคนชมก็ต้องโดนคนด่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
เลยครับถ้าจะบอกว่าอยากได้คำชมอย่างเดียวในโลกนี้ไม่มีครับ
พระพุทธเจ้าประเสริฐยังโดนคนว่าเลยแล้วผมเป็นใครอะ
ผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งอาจจะโดนคนด่าคนเกลียด

หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นอคติที่เรามีต่อวัดหรือว่าต่ออะไรหรือเปล่า
เรียกว่าอคติต่อวัดนะครับไม่ใช่นะครับวัดก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ดูคำสอนดีกว่าว่าสอนพาสังคมไปทางไหน
อย่างที่พูดไปในรายการหมดแล้วนะครับก็คนก็จะได้ดูแล้วครับ
ว่าแล้วทำไมต้องเป็นธรรมกายที่อื่นสอนผิดทำไมไม่ว่า
เพราะผมรู้สึกว่ามีพลังจริงที่นี่มีพลังในการสื่อสารออกไปหมู่มาก
เราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เป็นข่าวกันใหญ่โตก็จนลากกันมาถึงจุดนี้มีพลัง

โลกโซเชียลก็กำลังใจเยอะมากครับก็คนที่ไม่เห็นด้วยอาจจะบอกว่า
คุณลองไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณสิคนก็ด่าตั้งเยอะแยะ
คุณอยู่ในพื้นที่คุณเองก็คุณก็จะเห็นแต่คนที่มาให้กำลังใจ
ซึ่งอันนี้ผมก็รับฟังแล้วผมก็ประเมินตัวเองอยู่ตลอดนะครับ
ไม่ได้เฉลิงว่าแบบโอ้โหกูนี่เก่งกูนี่ฉลาดกว่าคนอื่น
ไม่ใช่นะครับมีคนรู้ลึกรู้ดีกว่าผมอีกมาก
เรื่องพระไตปิดกเรื่องกฎหมายนะครับผมความรู้เท่าหางอึ่ง
แต่ว่าประเด็นที่มาคุยกันเนี่ยมันไม่ต้องใช้ความรู้เยอะขนาดนั้น
ที่จะเอามาถกกันก็อย่างที่ดูในรายการนะครับ
ผมก็ใช้ความรู้เท่าที่มีมาพูดคุยแค่นั้นเอง
จะบอกว่าผมนี่เป็นคนดีประเสริฐเหรอฉลาดกว่าคนอื่นเหรอ
ไม่ครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่มุมมองคนเป็นเรื่องศรัทธาครับ
เพราะคนทางฝั่งคุณไอเขาก็อาจจะมองว่าผมเนี่ย
โง่โง่กว่าโง่กว่าที่มองแบบนี้อะไรอย่างนี้
ซึ่งผมก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะตัดสินใจครับเป็นสิทธิ์ของทุกคนครับ
ผมไปห้ามใครไม่ได้ว่าให้มองผมยังไง
คือเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันผิดพลาดหรือแบบไม่น่าทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
รู้สึกว่าไม่ได้ผิดพลาดหรือไม่น่าทำนะครับมันเกิดขึ้นแล้ว
ก็อะไรที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับผมผมว่ามันก็มีเหตุมีผลของมัน
ผมก็ตัดสินใจดีแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่า
สิ่งที่ผมทำเนี่ยเท่าที่ดูในรายการถ้าได้ดูไป
ก็ใช้เหตุใช้ผลใช้ข้อมูลข้อเท็จจริงมาคุยกัน
เหมือนคนเปิดประเด็นนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นยังไง
สังคมจะเป็นคนตัดสินเองทุกคนที่ดูก็จะใช้วิจารณญาณ

พี่ขออินเสิร์ต ขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน เธอยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ
ได้รู้หรือไม่ต้องบอก
ว่ารักคืออะไร

คืออะไร ว่ารักคืออะไร

ผมจะขออีกสักหนึ่งเมื่อเช้านี่เองว่าจะเล่นเพลงนี้
เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมมีกับพวกคุณทุกคนนะครับ
ว่าพวกคุณเนี่ยมีพระคุณ เป็นของขวัญในวันนี้นะครับ
One two three four ในยามที่เงียบเหงา yeah มีเธออยู่เคียงกายเรา เมื่อวันที่ที่ปวดร้าว
มีเธอช่วยทำให้ทุเลา
มีเธอให้ความเข้าใจ จึงทำให้ทุกข์นั้นบรรเทา
จากวันที่มันว่างเปล่า เธอทำให้มันมีคุณค่า
อยากบอกกับเธอให้รู้ว่า
ในสิ่งทั้งหลายที่เธอให้มา ขอบคุณ
จากหัวใจ ขอบคุณ
ความหวังดี Thank you. ก็

กับวันที่สิ้นหวังมีพลัง ในยามที่เธอคอยอยู่เป็นกำลังใจ
รู้ไว้ ในสิ่งที่เธอนั้นมีให้ ขอบคุณจากหัวใจ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณในความหวังดี ขอบคุณในน้ำใจ
คุณในความรัก One more time. ขอบคุณในหัวใจ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณในความหวังดี Being with us for whole time. We